สวัสดีครับเช้าวันนี้คนกรุงคงจะออกมาทำงานกับสภาพที่ไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่นะครับ
เพราะว่าสิ่งที่เห็นก็คือหมอกควันที่เข้ามาปกคลุมตามยอดตึกต่างดูหนากว่าวันก่อนนะครับ
แล้วก็มีการปกคลุมต่อเนื่องยาวนานเกือบทั้งวันแน่นอนครับสิ่งเหล่านี้นั้นคงเป็นสิ่งที่ต้องเตรียมรับมือต่อไปนะครับ
เพราะว่าในช่วงตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงกลางสัปดาห์ซึ่งเป็นช่วงคาดการณ์ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอีกรอบหนึ่งเลยครับ
มลพิษต่างๆยังคงอยู่ในเมืองกรุงของเราต่อไปภาพรวมเป็นอย่างไรช่วงไหนต้องระวังเป็นพิเศษเดี๋ยววันนี้มาตรวจสอบกันหน่อยนะครับ
ครับที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นกราฟิกแสดงจุดที่มีปริมาณฝุ่นละอองเยอะนะครับ

สีแดงจะสังเกตว่ามีการกระจายตัวหลายพื้นที่นะครับ
หนักหน่อยไปอยู่แถวอินเดียนะครับเยอะเลยทีเดียว
ส่วนในเมืองไทยของเราครับจุดที่มีสีแดงเข้มที่สุดก็คือบริเวณตรงนี้นะครับ
ตรงกลางก็คือกรุงเทพมหานครรวมไปถึงพื้นที่รอบตรงนี้
นั่นก็ถือว่าเป็นจุดที่มีความเสี่ยงที่จะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายค่อนข้างเยอะนะครับ
โดยจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับพบว่าตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยนะครับ
กรุงเทพมหานครนั้นจัดเป็นพื้นที่ที่มีค่าฝุ่นละอองเนี่ยนะครับ
เยอะเป็นอันดับสิบของโลกเลยนะครับ
ซึ่งถือว่าส่งผลต่อสุขภาพร่างกายโดยเฉพาะเด็ก
คนที่มีสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหายใจนะครับ
รวมไปถึงผู้สูงอายุนี่คือการรวบรวมสถิติจากเว็บไซต์แอร์วิชัวร์นะครับ
โดยจากการคาดการณ์เนี่ยนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ
ก็จะพบว่าอากาศนั้นยังคงต้องเฝ้าระวัง
เพราะว่ามีโอกาสที่จะไต่ระดับสูงสุดโดยเฉพาะในช่วงเช้ากับช่วงค่ำครับ
หลังจากนั้นก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
อากาศจะเริ่มกลับมาค่อยดีอีกครั้งหนึ่งหลังช่วงกลางสัปดาห์นะครับ
เดี๋ยวไปดูภาพรวมรายชั่วโมงกันหน่อยนะครับ
วันพรุ่งนี้วันนี้ตลอดทั้งวันเนี่ยนะครับ
จะสังเกตว่ามีการก่อตัวของกลุ่มหมอกควันต่อเนื่องยาวนานนะครับ

ตั้งแต่ช่วงเช้าตีหนึ่งครับไล่ไปถึงสิบโมง
เป็นช่วงที่หมอกควันยังคงเยอะอยู่นะครับ

ต่อไปจนถึงสิบโมงเช้าวันพรุ่งนี้
แล้วก็หลังจากนั้นก็คาดการณ์ว่าจะเริ่มมีลมเข้ามา

สังเกตว่าลมในบริเวณตอนกลางเนี่ยนะครับ
ค่อนข้างนิ่งเมฆในบริเวณดังกล่าวนั้น
ค่อนข้างที่จะไม่มีการขยับเคลื่อนไปไหนมากนักนะครับ
เพราะว่ากระแสลมตอนนี้ที่ผ่านในกรุงเทพของเรา
เป็นกระแสลมที่นิ่งอยู่กับที่นะครับ

ที่จะมีลมหนาวจากประเทศจีนพัดเข้ามา
และที่สำคัญครับก็จะเป็นปัจจัยส่วนสำคัญ
ที่จะหอบเอาพวกกลุ่มหมอกกลุ่มควัน
ที่ปกคลุมกรุงเทพอยู่ขณะนี้ออกไปนะครับดังนั้นช่วงนี้จะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งก็สวมหน้ากากที่สามารถที่จะป้องกันฝุ่นละอองขนาดเล็กด้วยนะครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์